ส่วนเรื่องของการขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ
คือมีรถบรรทุกออกมาจากบริษัท
เขาอุตส่าห์มองขวาเป็นอย่างดีนะว่าไม่มีรถคันไหนมา
ปรากฏว่าอยู่มอเตอร์ไซค์โครมมุดใต้ท้องรถ
มอเตอร์ไซค์มาจากไหนรู้ไหมฮะย้อนสอนมา
คุณผู้ชมย้อนสอนมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
พอญาติมาเห็นผู้เสียชีวิตโอ้โหร้องไห้ระงมเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะญาติมาเห็นนะฮะผู้เสียชีวิตขี่มอเตอร์ไซค์มา

ก็พบรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกรังไก่
หมายเลขทะเบียนรถคือนครสวรรค์นะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ต่อเต่า หกสี่แปด ลบบุรี
ซึ่งมีร่างของนายนัทพัฒน์สิงทาอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เป็นชาวลบบุรีถูกล้อรถบรรทุก
ด้านซ้ายด้านหลังทับทั้งรถทั้งคนไปอยู่ใต้รถหมดเลย
โดยมีญาติผู้เสียชีวิตร้องไห้บระงมเลยนะครับ
นี่สภาพศพอยู่ใต้รถเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างออกมาจากใต้ท้องรถได้ในเวลาต่อมา
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลพัฒนานิคม
เพื่อให้แพทย์ชันสูตรศพนะครับ
จากการสอบถามนายสมศักดิ์คนขับรถบรรทุกก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเขาเองกำลังขับรถออกจากบริษัท
มองขวาอย่างดีแล้วนะว่าปลอดภัยค่ะ
ไม่มีทั้งรถยนต์ไม่มีทั้งรถจักรยานยนต์
ขับขี่มาแต่ปรากฏว่าจู่ได้ยินเสียงดังโครม
ก็เลยจอดรถลงมาดูเอ้าพบว่ามีรถจักรยานยนต์
ขับรถย้อนสอนเข้ามาชนอย่างจัง
แล้วมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ
ทำให้รถบรรทุกเขาขับแล้วก็ทับนะครับ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้บันทึกสารที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ครับ
บอกว่ารถจักรยานยนต์ย้อนสอนเข้ามาจริง ย้อนสอนมาจริงๆ

จึงทำให้ร่างมุดเข้าไปอยู่ใต้รถบรรทุก

ก็เลยทับทั้งร่างแล้วก็ทับทั้งรถนะครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ให้ญาตินำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป

อีกอย่างขับย้อนสอนมาแบบนี้อันตรายนะฮะ
นี่คือขณะคุณบอกว่าดูขวาดีแล้ว
กลายเป็นว่าก่อนจะออกรถก่อนจะไปไหน
นอกจากดูขวาก็ต้องหันไปดูซ้ายเผื่อไว้ด้วยนะคะ
แต่รถบรรทุกเขาไม่คาดคิดไงว่าจะมีรถย้อนสอนมา